อยากจะบอกว่าคนเราเนี่ยนะถ้าเกิดว่าไม่ตายก็สามารถหาใหม่ได้
เรื่องของทรัพย์สินต่างไฟไหม้ค่ะที่จังหวัดนครพนม
คุณตาวัยแปดสิบปีบอกว่าเสียดายมากเลยไฟไหม้ตัวเองรอดชีวิต
แต่เงินสี่แสนบาทที่เก็บมาทั้งชีวิตเนี่ยมันหายวับไปกับกองเพลิงเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ซะแล้วกว่าจะสามารถควบคุมเพลิงได้
ไฟมันก็มอดไปแล้วนะคะบ้านเรือนของชาวบ้านสี่หลังคาเรือนด้วยกันค่ะ
นี่ค่ะนี่คือภาพเหตุการณ์ขณะไฟกำลังลุกไหม้ในหมู่บ้านศพแมว
หมู่ที่สองตำบลอุ่มเมาส์อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดส่วนตำบลอุ้มเม่า
ระดมน้ำค่ะเข้าไปดับเพลิงอย่างที่บอกไป
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะมูลค่าความเสียหายเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองล้านบาท
ทีนี้ต้นเพลิงต้นเพลิงมาจากไหน
ต้นเพลิงมาจากบ้านเลขที่ สามสิบสี่ทับสาม
เจ้าของบ้านก็คือคุณตาบัวจันคำมุงคุณ
คุณตาอายุแปดสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ไฟลุกไล่ลุกไหม้จากชั้นสองของบ้านของคุณตา
ไหม้อย่างรวดเร็วเพราะว่าเป็นบ้านไม้
เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีสภาพเก่าแก่
ก็เลยทำให้บ้านอีกสามหลังที่อยู่ติดกัน
ก็วอดไปด้วยนี่ค่ะคุณตาบัวจันทร์นะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีมากคุณตาบอกว่ายังยิ้มได้นะคะ
คุณตาบัวจันทร์และภรรยาหนีออกมาได้ทัน
แต่ของในบ้านหายวับไปกับกองเพลิงเลยค่ะ
ฟังเสียงคุณตาหน่อยนะคะให้กำลังใจคุณตาด้วยค่ะ
นั่นแหละลักไฟ ยกดังเริ่มแล้วจนหูหนวกจนได้ยินเลย เสียงตุกโลด ดังเท่าไหร่ แล้วหูหนวกแน่
ตาเนี่ยหลายเท่าไหร่ สามแสนเก้า เงินตานี่สามแสนเก้า ตาเก็บไว้ทั้งทึงนี่ ยังจักรีบ่เห็น

โอ้แสดงของคุณตานี่สามแสนเก้า เหมือน สามแสนเก้า สามแสนเก้า

เงินก้อนนี้คุณตาบัวจันทร์บอกว่าเป็นเงินสดของตนเอง
แล้วก็ของลูกชายเนี่ยรวมกันประมาณเกือบสี่แสน
สะสมมาทั้งชีวิตไม่ได้ไปฝากธนาคาร
ช่วงที่ไฟไหม้ก็ตกใจค่ะสิ่งที่คิดอย่างแรกคือ
ชีวิตต้องรอดคุณตาทำถูกแล้วนะคะ
วิ่งก่อนเลยค่ะเอาชีวิตรอด
ไม่ทันได้คิดว่าเงินสี่แสนเนี่ยนี่นี่เห็นไหม
ไฟไหม้ไม่ได้เอาออกมาด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเรื่องของไฟไหม้ครั้งนี้
ก็ต้องมีการตรวจสอบที่ข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ